สั้นของหมอลำซิ่งค่ะ งาน

ดาวสุภาษาค่ะมาแล้ว

รับงานสักนิดนึงนะคะเพราะว่าช่วงนี้
แหม งานหมอลำซิ่งอะเขา

เราจะได้เงินแล้วเนี่ยช่วงนี้ยังได้ออกกำลังกายด้วย

ระวังจะไม่สบายนะคะ

ไม่ลดลาวาสอกกันเลยโดยเฉพาะภาคเหนือ
ขอโทษค่ะนี่ค่ะภาคอีสานอยู่ตรงนี้นะคะ
ช่วงเช้าเช้ายอดดอยยอดภู
อุณหภูมิอาจจะเหลือเลขตัวเดียวก็ได้

ภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ภาคใต้ตรงนี้ตรงนี้มีสีเขียวๆเล็กน้อย
นั่นแสดงว่าวันนี้ภาคใต้จะได้สัมผัสอากาศเย็นๆช่วงเช้าด้วยนะคะ
ดีใจด้วยนะคะแต่ช่วงบ่ายค่ะสีส้มเข้มมาเลยนะคะ
ภาคกลางภาคตะวันออกตรงนี้ค่ะ อุณหภูมิอาจจะสูงได้มากกว่า สามสิบ องศาได้เลยนะคะ
แถมแดดแรงแสบผิวด้วยช่วงนี้ค่ะลมที่ทำงานเป็นประจำนะคะ
ยังคงเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะก็คือลมหนาวจากจีนพัดพาเข้ามาปกคลุม
นอกจากนี้ยังมีลมอีกหนึ่งตัวแอบแทรกเข้ามาลมฝ่ายตะวันตกตอนบนนะคะเข้ามาทางภาคเหนือของประเทศไทยค่ะ
สำหรับฝนวันนี้นะคะช่วงเช้าไม่มีเลยฝนเริ่มช่วงบ่ายๆประมาณบ่ายสามบ่ายสี่โมงเป็นต้นไป
มีสองจุดค่ะจุดแรกพอลมฝ่ายตะวันตกเข้ามานะคะสูงหลายบ่ฮอดค่ะขออภัย
ตรงนู้นค่ะภาคเหนือของประเทศไทยค่ะแถวแถวแม่ฮ่องสอนกับเชียงใหม่บ่ายๆจะมีฝนแต่เป็นฝนเบาๆนะคะ
รวมถึงจุดเดิมก็คือตรงนี้ค่ะเห็นไหมปื้นสีฟ้าเล็กตรงนี้ค่ะนราธิวาสอาจจะมีฝน
ดูเรื่องของคลื่นหน่อยค่ะคลื่นสองฝั่งนะคะไม่ว่าจะเป็นอันดามัน และอ่าวไทย
ขอลีลาเยอะนิดนึงนะคะวันนี้เป็นแดนเซอร์ค่ะทั้งสองฝั่งโดยรวมประมาณหนึ่งเมตรนะคะ
แต่จุดที่ต้องระมัดระวังเป็นจุดเดิมค่ะแถวแถวนราธิวาสตรงนี้นะคะ
จุดนั้นถ้ามีฝนคลื่นสูงได้มากกว่าสองเมตรค่ะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้รู้ก่อนร้อนหนาวเป็นช่วงของการรวบรวมสถานที่ท่องเที่ยว
ใครที่อยากไปเที่ยวเชียงใหม่อย่าเอ่อใครที่อยากไปเที่ยวปีใหม่ อย่าลืมนะคะ ดูรู้ก่อนร้อนหนาว